พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มไปกันเลยไปที่ไหนไปที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเทราแหมเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิม
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดนี้ก็เลยไปบ่อยหน่อยนะคะแต่ว่าครั้งนี้พี่ใจแอ้นไม่ได้ไปคนเดียวนี่

แห่งคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องวัด
มงวดที่ผ่านมาโอ้โหรับทรัพย์เลขท้ายสองตัว
กับการล้วงลูกปิงปองที่ศาลแม่ฮันนี่จำได้ใช่ไหม

ซึ่งไม่ใช่แค่เจ้าตัวนะที่ได้รับทรัพย์ไป
แต่ว่าเหล่าแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำ
ก็ได้รับอนิสงฆ์กันไปแบบเต็มคาราเบลด้วยเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะเดินทางไปแก้บน
ด้วยการถวายชุดสีแดงให้กับแม่ฮันนี่
พร้อมกับทำการขอโชคคุณแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่ง

กับการล้วงลูกปิงปองเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งรอบนี้เจ้าตัวล้วงได้เลขอะไร

เนี่ย บอกลุงขายไป อันนี้อาจจะให้ สามตัวบนเนาะโอ้ยเนาะ เติมไม่หายครับกันเลย
แปด แปดนะครับเด้อ
อุ้ย ปื๊ดเลขในใจเลย

โอ้ ปฏิโทแปดหนึ่งไปโลด
แปดสามห้าแล้วชาวบ้านตรงนั้นเขาบอกว่าขอเลขสองตัวบ้างสิ

คุณผู้ชมชอบเลขไหนก็จดเลขนั้นกันไปนะคะ
แล้วต้องขอบคุณน้องวัดศิวดลมากเลยนะ
ที่ถ่ายคลิปส่งตรงมาให้พี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐของเราโดยเฉพาะ

รู้แล้วแหละว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป

ทำดีแม้ตัวเลขเห็นชัดเขียนชัด